วันนี้คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ
ก็ไปตั้งโต๊ะเลยนะคะไปจุดธูปสาบานว่าต่อไปนี้เนี่ยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีก
บอกว่าจะเปลี่ยนบทบาทมาทำหน้าที่สื่อมวลชนเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเริ่มบทบาทใหม่ สามสิบ มกราคมนี้
อยากให้คุณผู้ชมได้ไปดูบรรยากาศช่วงกลางวันวันนี้กันก่อนนะคะ
ไม่หวนกลับ แม้ว่าจะมี การล้างมลทิน ในอนาคต ก็จะไม่กลับมาอีกแล้ว
ขอเปลี่ยนบทบาทใหม่ ได้เป็นสื่อที่สร้างสรรค์ได้พูดความจริง
นายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยจุดธูปสาบานต่อหน้าศาลเจ้าพ่อเสือ
ย่านเสาชิงช้าค่ะยืนยันว่าจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต
แม้ในอนาคตจะมีพระราชบัญญัติล้างมนทิน ซึ่งทำให้ตัวของนายชูวิทย์ที่เพิ่งได้รับการอภัยโทษในคดีรื้อบาเบีย
ได้รับสิทธิ์ให้กลับมาเล่นการเมืองได้ก็ตามนะคะ
คุณชูวิทย์บอกว่าจะขอยุติบทบาททางการเมืองตลอดไป
ขอใช้ความรู้ความสามารถรวมถึงประสบการณ์ในชีวิต
มาสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนในบทบาทสื่อมวลชน
ในการวิเคราะห์เจาะลึกข่าวแต่ละข่าวในมุมมองที่แตกต่าง
พร้อมจะขอเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน
รวมถึงตั้งคำถามต่อสังคมที่ใครๆก็ไม่กล้าถามค่ะ
ชูวิทย์อยู่ไหนชูวิทย์ทุ่มครึ่งชูวิทย์อยู่ไหนผมก็อยู่ที่นั่นแหละครับ

ก็บอกว่ามั่นใจนะว่าคุณชุวิตจะสามารถลุยงานด้านสื่อมวลชนได้
เพราะว่ามีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถรอบตัว
บางทีเราอาจแบบประชาชนทั่วไปอาจจะไม่รู้

อย่างเช่นล่าสุดที่คุณชุวิตไปอยู่ในเรือนจำมา
เขาก็จะอาจเอาประสบการณ์ตรงนี้มาบอกให้คนรู้ว่าคุณอย่าทำผิดนะ
หรือว่าถ้าทำผิดก็ต้องกล้ารับผิดแล้วก็จะต้องไปเจออะไรบ้างในเรือนจำอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าได้เห็นลีลาการไลฟ์สดของคุณชูวิทย์แล้วก็โอเคน่าจะแบบทำได้ดีด้วยอะค่ะ
เราก็ไปถามประชาชนเหมือนกันนะคะว่าคิดยังไงบ้างนะคะ
ประชาชนก็บอกว่าก็คุณชุวิตเป็นคนตรงแรงลุยกล้าคิดกล้าพูด
น่าจะทำให้งานข่าวน่าติดตามค่ะ ได้ เพราะว่าคนที่ว่าชื่นชอบแกก็เยอะ และผลงานที่แกทำก็ยังมีเยอะ ที่ว่าคนที่ยังติดตามนะ แล้วก็แก
ก็ดูความมั่นคงมาตรฐานแกมีเขาเรียกว่าอะไรอะคนทำจริงพูดจริงทำจริง
ก็ต้องมีคนมีคนหวนพี่คนหนึ่งแหละ ที่ว่าจะตามแกติดตามแกตลอดเพราะแกเป็นคนพูดจริงทำจริงกล้าที่จะที่จะทำจริงสู้ ทำได้อยู่แล้วสำหรับคุณชูวิทย์มั่นใจ

หลายอย่างผลงานที่ผ่านมา
เป็นคนตรง ซึ่ง ซึ่งคนทั่วไปนี่ไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรต้องยอมรับตรงนี้
คุณชูวิทย์ทิ้งท้ายไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ขอให้ประชาชนทุกคนให้โอกาสเพราะชีวิตเหมือนคน

พอติดคุกก็ยอมรับทิ้งลาบยศชื่อเสียงตำแหน่งเงินทองไว้หน้าเรือนจำ
แล้วก็ยืดอกใช้ชีวิตอย่างนักโทษจริง
ส่วนจะไปเริ่มงานกับสำนักข่าวไหน
ขอให้ประชาชนติดตามหน้าจอทีวีคืนนี้
เพราะจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ลุยงานในฐานะสื่อมวลชนเต็มรูปแบบ
ในวันที่ สามสิบ มกราคมค่ะ